มีคลิปนี้ออกมาก็ทำให้ทางเจ้าคณะอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร
ต้องชี้แจงถึงปมขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในวัด
บอกว่าสาเหตุที่มีคลิปทะเลาวิวาสกันนะคะ
ก็เป็นเพราะว่าเกิดจากความแตกความสามัคคีของชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
พระครูประวิทธรรมสุนทรเจ้าคณะอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร
เปิดเผยถึงกรณีที่มีคลิปวีดีโอ
บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่พระครูสุนทรปัญญาวัฒน์
รักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าดงหม้อทองทะเลาะกับศรีกา

และยังมีผู้บันทึกคลิปวิดีโอนำไปเผยแพร่บนโลกออนไลน์ว่า
เกิดขึ้นจากปัญหาของวัดที่มีมานาน
ตั้งแต่เจ้าอาวาสวัดรูปเดิมทำผิดวินัยร้ายแรง
จนถึงขั้นอาบัติปราชิกเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
หลังจากนั้นชาวบ้านก็แบ่งแยกเป็นฝักฝ่าย
ส่วนพระสงฆ์ก็ไม่เคารพกฎกติกาภายในวัด
จนเกิดความขัดแย้งกันเรื่อยมาค่ะ

โดยเรียกเจ้าคณะตำบล
และรักษาการเจ้าอาวาสมาประชุมเพื่อร่วมกันหาทางออก
โดยในวันเกิดเหตุรักษาการเจ้าอาวาสก็ไปตามพระสุรวุฒิ

ไปโพสต์ให้เข้าร่วมประชุมเพื่อแก้ไขปัญหา
แต่ว่าพระรูปดังกล่าวไม่ยอมไปจึงเกิดการโต้เถียงกันขึ้น
มีญาติโยมและศรีกาที่ปรากฏในคลิปอยู่ด้วยค่ะ
ขณะนั้นก็มีการใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้
มีการพูดจาส่อเสียดยั่วยุกันตลอดเวลา
รักษาการเจ้าอาวาสเกิดความไม่พอใจและใช้คำพูดไม่เหมาะสม
ทางเจ้าคณะอำเภอบ้านม่วงมองว่าปัญหาน่าจะเกิดจากพระสุรวุฒิที่ไม่เคารพ
และไม่ยอมรับกฎระเบียบของวัดจนทำให้เกิดความแตกแยก
ซึ่งล่าสุดทราบว่าชาวบ้านมีมติให้ออกจากวัดไปแล้ว
ส่วนรักษาการเจ้าอาวาสนั้นก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนค่ะถึงการใช้วาจาไม่สุภาพ
พร้อมทั้งกำชับไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะนี้ขึ้นอีก